หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะโดนนำภาพไปตัด
ต่อโอ้โหออกสื่อแบบ โอ้โหเป็นภาพแบบอนาจารมาก
ใช่คุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำหยาบคายด้วยค่ะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนักร้องสาวพร้อมด้วยคุณพ่อนะคะ
แล้วก็ทนายความส่วนตัวค่ะได้เดินทางไปแจ้งความที่ปอทค่ะ
เพื่อเอาผิดบุคคลดังกล่าวนะคะในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ
การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ยังมีเพื่อนนักแสดงคนอื่นโดนด้วย
โดยยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ

เพราะว่าการการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กันอย่างเงี้ย

แล้วก็คุณจะได้รับการดำเนินคดีแน่นอนค่ะ
อันนี้อะค่ะที่ ตัดต่อ อ่าฮะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบสำเร็จความไข้ใส่รูปหนูก็ตาม

สำเร็จความไข้ใส่รูปหนูหนูก็รู้สึกว่ามันเยอะมากแล้ว
หนูเพิ่งเคยเห็นหนูเพิ่งรู้ว่ามันมีธุรกิจตัดต่อรูปโป๊ดารา

กี้เพิ่งเห็นในห้องสืบสวนเลยก็มีพี่ปุ๊กลุกด้วยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่คุยกันมีน้องมุกวรณิต ที่โดนค่ะ อ่า แต่น้องมุกไป

หนูไม่อยากหนูไม่อยากออกไปข้างนอกเลย
ตอนนี้โควิดก็ต้องกลัวต้องกลัวโรคจิตอีก เห็นใจน้องจริงๆมันโดนหลายอย่างค่ะคุณผู้ชมอย่างที่น้องบอกไม่กล้าออกไปข้างนอกเพราะคนก็มองแต่หน้าอก มองแต่ หุ่น เนี้ย ค่ะคือหวาดระแวงไปหมด แล้ว